อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ
ตอนนี้กำลังพูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ

เป็นคลิปที่กู้ภัยเขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้

เป็นอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นช่วงประมาณเก้าโมงเช้าของวันนี้

ไม่ยอมมองข้างหลังว่ารถอะไรมาหรือเปล่า
รถมอเตอร์ไซค์มาพุ่งชนประตู

คนที่เขาล้มเขาเจ็บอยู่ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเปิดประตูทำให้เขาเจ็บอะ
กลับมายืนด่าเขาด้วยอะแล้วด่าแบบกู้ภัยบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอว่าด่าอะไรแบบนี้

งงไหมล่ะคุณเรียนหรือเปล่าฟิสิกเคมีคุณภาคภูมิ

ชนขนาดไหนปะทะแบบไหน เจ็บไม่เจ็บเหมือนกับไม่เชื่อว่า แรงเสียดทานมันขนาดไหน

คือคนก็วิจารณ์กันเยอะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องดูคนเจ็บก่อน

ช่วยเขาก่อนก็คุณเป็นคนเปิดประตูมากลางถนน
แต่โดยสภาพของเธอนี่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
คือเหมือนเมาต้องบอกเลยว่าเหมือนเมา
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพระรามสามกรุงเทพนะคะช่วงสายวันนี้
เจ้าหน้าที่และคนเห็นเหตุการณ์เขากำลังเข้าไปช่วยผู้ชายที่บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
แต่ก็ผู้หญิงคนนี้ยืนด่าคนเจ็บอยู่อะค่ะ
บอกว่าแสดงตบตาอยากได้เงินหรือเปล่า
เรียนฟิสิกเคมีมานะรู้เรื่องแรงเสียดทานแรงปะทะ
ประตูรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์ที่มาชนกันแค่นี้
ไม่เห็นจะต้องไปนอนนิ่งกับพื้นอย่างที่เห็นเลย
แล้วมันมีอยู่บางช่วงค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้คล้ายจะเข้าไปเตะคนเจ็บที่นอนอยู่กลางถนนด้วยนะ

ในคลิปมีผู้ชายเสื้อดำได้เข้าไปห้ามผู้หญิงคนนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าคือต้องเห็นใจผู้บาดเจ็บด้วย
เขาเจ็บอยู่ต้องเป็นห่วงเขาก่อนนะคะ
คนถ่ายคลิปบอกด้วยว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากผู้หญิงคนนี้ค่ะ

ก็เลยมีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลคนก็วิจารณ์กันหนักเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าของคลิปนะคะ

นายเอกมลกิติพงภัยโรธ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์
ฉีดยาฆ่าปลวกให้กับลูกค้าย่านถนนพระรามสาม
ก็ฟังวิทยุทางมือถือได้ยินว่าเกิดอุบัติเหตุ
เขาผ่านพอดีก็เลยไปช่วย
เขาก็ไปถามผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้
แต่เธอด่ากลับในธรรมนองที่ว่า
กำลังจะไปสนามบินมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ว่าเป็นฝ่ายผิดที่อยู่ดีขี่รถจักรยานยนต์
ชนประตูแท็กซี่ที่เธอนั่งมา
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่น่าจะเจ็บมากอะไร
แต่กลับแสดงอาการเหมือนแอคติ้งเหมือนคนจะตาย
ติ้งเหมือนกับว่าได้รับบาดเจ็บหนัก

รู้ดีเรื่องแรงเสียดทานแรงปะทะ

มันไม่ใช่แล้วขอถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยเถอะ

แล้วก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
พี่ครับเรื่องมันเกิดเกิดเกิดจากอะไรยังไงอยู่ดีเขาหันมาด่าผมว่า เอ้ผมขอขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับเขาพูดมาว่า มึงมีตังค์จ่ายกูเปล่า

สองหมื่น สองหมื่นเนี่ยมึงมีตังค์จ่ายกูหรือเปล่า

คนที่มาเห็นเหตุการณ์กับผม
เขาก็พูดกับผมว่า
เอาไงดีผมเลยบอกเดี๋ยวผมแอบถ่ายคลิป

มีท่าทีหรือว่าท่าทางจะเข้าไปดูไปสอบถามอาการคนเจ็บไหม ไม่มีเลยครับมี
จะใส่จะเตะก่อนหน้านี้ก็มีด่า

คนเจ็บด้วยครับตอนนั้นผมคิด
ว่าไม่เขาเสพยาหรือ

เกี่ยวอะไรกับหนึ่งคูณสอง

ขณะพี่ผู้ชายเจ้าของรถเก่งสีเทาเขายัง

เขาไม่ดูรถเลยเขาลงมาดูผู้คนเจ็บก่อน
แต่ตัวผู้หญิงนั้นน่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เสียหายเรื่องรถเพราะว่า
เขานั่งแท็กซี่แท็กซี่
แต่อยู่ดีเขาลงมาโวยวายลงมาด่าผมว่าเมาเพราะว่าตอนเขามากระซิบข้างหู
บอกว่าอย่าถ่ายอย่าตอนตอนผมเริ่มถ่ายตอนแรกมากระซิบตรงตรงข้างหู
ด่าเรื่องฟิสิกเคมีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเวลาแชร์คลิปนี้ออกไป
มีผู้ชายคนนึงโทรมาทางข้อความเฟซบุ๊กค่ะ
บอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เคยคบกัน

แล้วเขาก็ชื่นชมนะที่บอกว่าถ่ายคลิปนี้
แล้วก็ไปเผยแพร่คนจะได้เห็นพฤติกรรม
จะได้ไม่กล้าไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครอีก

เขาไม่ได้เรียนฟิสิกเคมีอะไรตามที่บอกด้วยซ้ำนะ

ดูท่าทางก็คงเมาหนักเลย
ก็ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปยัง

มีเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่ายอมรับว่าขณะเกิดเหตุเพื่อนเธออยู่ในอาการเมานะ
และตอนนี้ก็กำลังเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
และเพื่อนยังไม่พร้อมที่จะออกมาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
เราสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปยังตำรวจนะครับก็สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทนรงยิ้มปั่น
รองภูมิกับการสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆนะฮะซึ่งท่านก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับ
บอกว่า ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้ บริเวณถนนพระรามสามใกล้แยกนางลิ้นจี่นะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเปิดประตูรถด้านซ้ายที่นั่งผู้โดยสารลงมาจากรถแท็กซี่ที่กำลังจอดอยู่กลางถนนโดยไม่ได้ดูรถหลังให้ดีก่อน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาชนเข้ากับประตูรถแท็กซี่ ก่อนจะถลายไปชนกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะฮะ
ก็คือคันที่สีบรอนที่จอดอยู่ ส่งส่งผลให้ผู้ขี่จักรยานยนต์เนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ในเวลาต่อมา
คนขับแท็กซี่ที่พาหญิงสาวคนนี้ไปส่ง พบว่าเป็นผู้หญิงนะฮะซึ่งเล่าว่าผู้โดยสารหญิงคนนี้ มีท่าทางอาการคล้ายๆกับมึนเมา
แล้วตอนที่นั่งมาก็บ่นว่ารถติดมีอาการหงุดหงิดตลอดเวลาแล้วจู่ๆผู้โดยสารก็บอกว่าจะลงกลางทาง
แล้วก็เปิดประตูรถลงไปทันทีทำให้จักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาชนเข้ากับประตู
แล้วก็ล้มแล้วกระเด็นไปชนกับรถยนต์อีกคันหนึ่ง ล่าสุดตอนนี้อาการของจักรยานยนต์คันนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ว่าแพทย์ยังขอดูอาการอีกระยะหนึ่ง ทีนี้มีคำถามว่าเอาแล้วช่วงนั้น เมาหรือไม่เมาอะไรยังไงเนี่ย
ได้ตรวจปัสสาวะไหม ทางตำรวจบอกว่าไม่ได้ตรวจ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับรถ
เขาเป็นแค่ผู้โดยสารนั่งรถมา ใช่ก็เลยไม่ได้ตรวจแล้ว ก็ตำรวจบอกด้วยนะว่า เป็นคนนั่ง อืม
เขาก็โวยวายโวยวายพูดไม่หยุดกับตำรวจอะจนตำรวจว่าเออไม่ต้องตรวจหรอก ไม่ต้องตรวจแล้วกัน
กลัวจะกลายเป็นแบบโอ้ตำรวจทะเลาะกับประชาชนอะไรแบบนี้
คือตามกฎหมายเนี่ยคนขับเนี่ยห้ามดื่มอยู่แล้วใช่ไหมส่วนผู้โดยสาร ก็ห้ามดื่ม
คนขับเนี่ยเมาเมาก็ไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้ แต่ผู้โดยสารห้ามถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถนะคะ
ถ้านั่งนั่งไม่ได้ขับแต่ถืออยู่ก็ไม่ได้นะ แต่คุณเมามาแล้วคุณขึ้นรถ
เรียกรถกลับบ้านเนี่ยไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตำรวจก็บอกว่าก็
ก็ไม่ได้ตรวจนะแล้วก็ ปล่อยไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรถชนกันในท้องที่เนี่ย
เก้าเหตุในท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆตำรวจเลยบอกว่าก็ต้องรีบเคลียร์ก่อน
รีบแยกย้ายก่อน ตำรวจบอกผู้หญิงคนนี้พูดเยอะพูดไปนู่นพูดไปนี่อะ ครับ
พูดไปเรื่อยก็เลยไม่อยากจะมีปัญหา อืม อ่าก็ มีปัญหากันเกิดขึ้นนะฮะ
ในกรณีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะเรียกทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำกันอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ว่าพรุ่งนี้จะเรียกผู้หญิงคนนี้นะคะคนที่ไปด่าเขาเนี่ยนะคะ
เรียกคนขับแท็กซี่แล้วก็จะต้องคุยกับคนบาดเจ็บ
คุยกับเจ้าของรถเก๋งอีกคันนึงที่ถูกชนมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ผู้หญิงคนนี้คนที่ไปด่าเขาเนี่ยเขาบอกว่าต้องรีบไปญี่ปุ่น
อืม ไปหาตำรวจไม่ได้นะกลับมาอีกทีเนี่ยหนึ่งธันวาคมเลย
ใช่ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดและหูโทษนะคะ
มาตรา สามเก้าศูนย์ เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและใจ
ก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท
สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่เปิดประตูรถแท็กซี่ไป
จักรยานยนต์มาชนเนี่ยอันนี้เป็นความผิดลักษณะนี้
ส่วนคนขับแท็กซี่อาจจะผิดด้วยประมาททำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าผู้โดยสาร ลงกลางทางนะอ่า ใช่ลงกลางทาง
แต่เบื้องต้นผู้หญิงคนนี้ที่ลงไปโวยวายนี่ก็ตำรวจบอกว่าก็อ่า
บอกเบื้องต้นไว้ว่าจะนั่งแท็กซี่กลับคอนโด ระหว่างทางรถติด
ก็เลยตัดสินใจจะลงจากรถเพื่อเดินกลับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ